คุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศการทดลองระบบที่จัด สิบสี่ สถานีฉีดวัคซีน
นอกโรงพยาบาลในพื้นที่กรุงเทพกันบ้างนะครับ

แต่ถ้าพูดตรงก็คือเรื่องของการจัดพื้นที่ห้าง

คุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ที่จุดบริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า

เปิดให้บริการกับประชาชนมาตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาแล้วค่ะ
นับดูตอนนี้นะคะก็กว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะแต่ว่าเท่าที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ
ตอนนี้เก้าอี้ที่มีการจัดเตรียมไว้นะคะยังโล่งอยู่
ยังไม่มีการเปิดให้ประชาชนที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะได้เข้ามาฉีดวัคซีนค่ะ
ส่วนบรรยากาศตั้งแต่เช้านะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
มีการจัดพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มเสี่ยงที่มาฉีดวัคซีนในวันนี้ค่ะ
ก็มีการจัดเตรียมความพร้อมทั้งระบบแล้วก็กลุ่มประชาชนที่เข้าฉีดวัคซีน

และวันนี้ค่ะเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและก็ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็จะเดินทางมาตรวจเยี่ยมความพร้อมค่ะ
จุดบริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า นอกโรงพยาบาลที่ทางกรุงเทพมหานครร่วมมือกับทางหอการค้าไทย
ให้บริการฉีดวัคซีนกับกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มอาชีพเสี่ยง
ทั้งพนักงานจัดเก็บขยะของกรุงเทพหานครทั้งห้าสิบเขตค่ะ
ครูคนขับแท็กซี่ซึ่งทางสำนักอนามัยนะคะ
จะบริหารจัดการจำนวนของผู้ที่เข้ารับการบริการในการฉีดวัคซีนในแต่ละวัน เองค่ะ
สำหรับจุดฉีดวัคซีนที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนี้นะคะ
หากประชาชนที่มีรายชื่อเดินทางเข้ามาฉีดวัคซีน
ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ติดไว้ที่ลานจอดรถทุกชั้นค่ะ
สามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถเลย
จากนั้นก็ให้เดินขึ้นมาที่ชั้นสามสี่ค่ะ
ส่วนประชาชนที่เดินทางด้วยรถบริการสาธารณะนะคะ
ก็สามารถเดินผ่านเข้ามาจากในห้าง
แล้วก็เดินทะลุมาที่ลานจอดรถข้างหลังได้เลยค่ะ
มีการเตรียมแอลกอฮอลแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ
ที่ทางเข้าออกประตูของห้าง
แล้วก็เชื่อว่าจะไม่กระทบกับประชาชนที่มาใช้บริการจับจ่ายในห้างสรรพสินค้าค่ะ

เป็นวันแรกของการเปิดให้บริการกับกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มอาชีพเสี่ยงนะคะ
ปรากฏว่าตั้งแต่เช้าค่ะก็มีกลุ่มคนขับแท็กซี่หลายคนค่ะ
เดินทางมาเพื่อหวังจะได้ฉีดแต่ปรากฏว่าไม่ได้ฉีดค่ะ
มีการแจ้งว่าไม่มีรายชื่อนะคะ
แล้วก็บอกว่าต้องไปลงชื่อ ลงทะเบียนจองวัคซีนในไลน์หมอพร้อมค่ะ
ซึ่งคนขับแท็กซี่ก็บอกว่ากลุ่มอาชีพของตนเองก็เป็นอาชีพเสี่ยงนะคะ

เพราะฉะนั้นก็อยากจะได้รับการฉีดวัคซีนในวันนี้ไปฟังเสียงกันค่ะ

มันไม่มีปุ่มให้ลงบอกอาชีพเสี่ยงให้ลงได้

เราได้ลงทะเบียนในในระบบหมอพร้อมไหมคะ ไม่ได้ไม่

คือคือยังไม่ได้ลงไม่รู้ว่าจะต้องลงทะเบียนไหมพี่หรือว่ายังไง

กลุ่มเสี่ยงก็คือพวกอาชีพขับแท็กซี่พวกขับรถเมย์อะไรพวกนี้

กลายเป็นคนที่ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านั้น

แล้วอย่างนี้พี่คิดว่าอย่างพี่คนขับแท็กซี่แบบนี้เนี่ย

ก็ไม่รู้
มันควรจะให้เดินเข้ามาแล้วฉีดได้เลยไหมพี่

รวมถึงจุดที่อยู่ระหว่างการพิจารณา ที่จะเปิดอีกนะคะ
อีกสิบแห่งก็จะเปิดให้ประชาชนที่มีรายชื่อ
ตามที่สำนักอนามัยและทางกรุงเทพหานคร
ส่งชื่อมาที่จุดฉีดวัคซีนนะคะ
ซึ่งเป้าหมายก็จะเปิดให้บริการ หนึ่งพัน คนต่อวันนะคะ
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวจุดฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ

พบว่าล่าสุดนะคะกลุ่มประชาชนที่เขาคิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ยังนั่งรอเพื่อที่จะรอฟังคำตอบจากนายกรัฐมนตรี
หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะให้คำตอบกับประชาชนว่า
วันนี้กลุ่มอาชีพเขานะคะเป็นกลุ่มอาชีพเสี่ยง
พอกับคนที่ได้รับโคต้าในการฉีดวัคซีนที่นั่งอยู่ในฮอลตอนนี้นะคะ

เพราะว่าก็มีการชี้แจงนะคะว่าเข้าไปกดจองลงทะเบียนในไลน์หมอพร้อมนะคะ
ก็ไม่ปรากฏในกลุ่มเสี่ยงอย่างอาชีพแท็กซี่อย่างนี้ค่ะ

ซึ่งก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขเรื่องนี้ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้านะคะ